คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
บางคนเห็นภาพนี่ที่เห็นอยู่ข้างหลังตรงนี้
คนไม่มีหัวบางคนบอกผีหัวขาด
และที่สำคัญนะเขาบอกว่าถ้าเป็นผีจริง
คือไม่กลัววัดไม่กลัวพระไม่กลัวกลางวันแสก
เดินหัวขาดอยู่หน้าวัด
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันซะหน่อยนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะคลิปสั้นที่มีคนถ่ายเอาไว้ได้ฮะ
คนคนหนึ่งจะเรียกคนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เดินอยู่หน้าวัดไม่สวมเสื้อสวมกางเกงตัวเดียว
แล้วก็เดินแบบหัวขาด
มีการโพสต์ลงในโลกโซเชียลบอกว่าใครเห็นเหมือนกันบ้างครับ
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากบอกว่าหลอน
บางคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ถ่ายคนแต่ไม่มีหัวหรือเปล่า
หรือว่าเป็นคลิปตัดต่อหรือว่าก้มหัวหรือว่ายังไง
บางคนชี้ให้ดูตรงเงาเลย
บอกว่าตรงเงาก็ไม่มีหัวเหมือนกัน
ช่วยกันวิเคราะห์ช่วยกันดูช่วยกันจ้องหน่อย

คือรถไอติมมันมีเงาที่พื้นเห็นไหม

มันไม่มีเงาอะณมุมนี้นะ
ก็เลยแบบเอ๊ะเหรอคนเหรอ
คุณผู้ชมฮะคลิปนี้ปรากฏในโซเชียล
เราส่งคลิปนี้ไปหาผู้เชี่ยวชาญ
ในการตรวจสอบเป็นนักวิทยาศาสตร์เจ้าประจำของเรา

อาจารย์บอกทันทีโอ้ยไม่ต้องตกใจทุกคน

ใช่ค่ะคืออาจารย์บอกว่าคนที่ถ่ายคลิป

แล้วคนที่เดินอยู่นั้นเขาเอียงหัวไปทางขวา
ทีนี้พอเอียงหัวถ่ายมุมนี้มันก็เลยมองไม่เห็น

มันตรงหัวพอดีแล้วถ้ามองดีจังหวะก้าวเนี่ย
มันมีเงาอยู่ที่เท้านิดนึง
ทีนี้เพื่อให้ทุกอย่างกระจ่างชัด
ให้คุณผู้ชมได้รู้แน่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
จะเป็นผีไม่มีหัวจะเป็นคนไม่มีหัว
หรือว่าเป็นคนทั่วไปเขาเดินก้มหัว
ทีนี้เราลงพื้นที่เลยคุณ
ลงพื้นที่ไปที่หน้าวัดสำนักเคราะห
ที่ถ่ายติดคนคนนี้ที่ตำบลตะคร้ำเอน
ไปเจอใครฮะ ไปเจอคนถ่าย
และไปเจอพี่ที่ไม่มีหัว
จริงเหรอนี่นี่นี่คนนี้ กางเกงน้ำเงินเนี่ยนะกางเกงฟ้าเนี่ยนะ คุณ
ขอโทษครับพี่สรุปพี่เขามีหัวมีศีรษะ
แต่พี่เขามีความผิดปกติของร่างกาย

ชื่อว่าพี่ชะกาดอายุสามสิบสามปี
พี่ชะกาดมีอาการผิดปกติของร่างกายคือคอเอียง
เอียงจนก้มมาแบบนี้เพราะเคยประสบอุบัติเหตุมา

ส่วนพี่เสื้อสีแดงเนี่ยคือพี่ต้อมพี่ต้อมสุรสิทธิ์จันงาม
ขายซูชิอยู่แถวนี้หน้าวัดอยู่ตรงข้ามวัด

ต้อมบอกให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเขานอนอยู่ที่เปรย์
อยู่ที่ร้านของเขานี่แหละ เห็นว่ามีคุณชะกาดเนี่ยเดินมาพอดี
ก็เลยเอามือถือถ่ายไว้จากนั้นอัพลงโซเชียล
ไม่ได้มีเจตนาว่าจะให้เป็นผีหัวขาดแต่อย่างใดเลย
เจตนาของเขาคือถ่ายเอาไว้เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาช่วยเหลือดูแลนายชะกาดด้วย
ใช่เพราะว่าเอาจริงพี่ต้อมเขาบอกโพสต์ไว้เลยนะ

พระท่านก็รู้ไม่มีใครกลัวนะฮะไม่ใช่ผีสางที่ไหนเลย

เอาฟังเสียงพี่ต้อมซึ่งเป็นคนถ่าย
ซึ่งยืนอยู่ข้างกับพี่ชะกาดซึ่งมีหัวนะ

เรื่องเรื่องพิการ
ครับผม ก็ ก็นี่แหละครับ เนี่ย สภาพ
อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่คลิปแบบหลอนอะไร

เพราะว่าเขาจะเดินเอียงคออยู่อย่างนี้
ก็คือที่อยากจะฝากผมฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดีกว่า

เพราะว่าเขาชอบเดินไปเดินมา

ใช่เดินข้างถนนเนี่ยทั้งกลางวันกลางคืน

บางคนขับรถมามองไม่เห็นมันจะอันตรายไงพี่

บางทีใช่มันมืดด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออเนี่ย

พี่ชะกาดเขาชอบเดินไปเดินมาแบบนี้
เป็นห่วงนะคุณนะจริงพี่ชะกาด

ตอนเดินเดินให้นักข่าวของเราดู

แต่จริงเขามีความผิดปกติของร่างกายนะฮะ
และพี่ชะกาดเป็นคนที่ชาวบ้านก็รักนะฮะ
พูดคุยรู้เรื่องแต่ที่เป็นห่วงก็คือ
พี่เขาชอบเดินริมถนนแบบนี้
ไม่ว่าจะกลางวันหรือจะกลางคืน

ใครก็อยากให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือดูแลนะครับ
ทีมข่าวของเรานะฮะนี่เดินตามพี่ชะกาดไป
คุณพี่เขาเดินทีนะ สี่ห้า กิโลอะ อืม
เดินไกลมากเดินไปเดินมาแบบนี้แหละครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ที่อำเภอท่าม่วงของกาญจนบุรีตรงนี้

นายกบอกว่าตอนนี้ได้ติดตามเรื่องราวของพี่ชะกาดนี้แล้ว

คือพี่ชะกาดเป็นคนที่ลักษณะคล้ายคนพิการ
ตอนนี้เทศบาลได้ประสานงานกับผู้ปกครอง
เพื่อจะนำตัวเข้าสู่กระบวนการช่วยเหลือ

เรื่องต้นพาพี่ชะกาดไปตรวจสุขภาพก่อนแล้ว
ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้า
แล้วก็อาจจะมีการลงความเห็นแล้วก็รับรองลักษณะของพี่ชะกาดเขา

ทางเทศบาลตำบลวังสาลาก็จะช่วยดูแล

ที่ผ่านมาทางนายกเทศนายกเล็ก
บอกว่าก็ช่วยเหลือด้วยงบส่วนตัวเหมือนกัน

ก็เอาเงินไว้ให้พี่เขาใช้บ้างนะครับ
คุณผู้ชมฮะสำหรับพี่ชะกาดอายุ สามสิบสาม ปี

คุณลุงของพี่เขาคือมีผู้ปกครองดูแลแหละนะฮะ
ตำบลวังสาลาอำเภอท่าม่วงนี้นะครับ

ก็ได้คำสองคำแหละจริงพี่เขาก็สามารถที่จะโต้ตอบได้นะ
แต่บางครั้งจับใจความไม่ค่อยได้

พี่ชะกาดเขาบอกว่า ทำคอตรงไม่ได้ มันยึด
เคยนะเคยจะลองยืดคอดูแต่มันเจ็บ
เจ็บตั้งแต่คอไปถึงต้นแขนซ้ายเลย

ดังนั้นฝากนะฝากคุณหมอดูแลนะ

แต่อย่างใดเราไปหาคำตอบให้คุณผู้ชมได้ชัดเจนแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยดูสิคำตอบที่ได้มันก็นำไปสู่การช่วยเหลือด้วย